มีเรื่องที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้รับแจ้งจากชาวบ้านมาแล้ว

เป็นเรื่องของเด็กเยาวชนที่เป็นกำลังเป็นอนาคตของชาติ
สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือการพากันไปมั่วสุมในทางไม่ดี

ชาวบ้านที่ชุมพรเนี่ยบอกว่าโอ้โหไม่ไหวจริงครับ
ไปเจอนักเรียนกลุ่มหนึ่งเป็นนักเรียนชาย

อายุสิบสาม สิบสี่ สิบห้าเนี่ย ไม่เรียนหนังสือหนีเรียนมา

สูบบุหรี่เล่นเกมโทรศัพท์
แล้วที่สำคัญก็คือมีขวดน้ำที่ดัดแปลง
เป็นคล้ายกับอุปกรณ์เสพยาเสพติด
แล้วก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันดูดอย่างเพลิดเพลิน
ก็เชื่อว่าคงจะดูดยาเสพติด
จะยาบ้าหรือว่าจะกัญชาหรือจะอะไรก็แล้วแต่นะครับ
มั่วสุมกันอยู่ห่างจากรั้วโรงเรียนแห่งหนึ่ง

ห่างจากรั้วโรงเรียนสักร้อยเมตรเท่านั้น
เราได้รับแจ้งมาเราก็ตรวจสอบทันทีนะครับ
เพราะว่าชาวบ้านบอกว่าโอ้โหเห็นแล้วเป็นห่วงลูกหลานมากนะครับ
เราตรวจสอบไปยังภูมิกับการสพสวีเจ้าของพื้นที่นะครับ
ท่านบอกว่าเห็นคลิปนี้แล้วเหมือนกัน
แต่เป็นคลิปเก่านะฮะตำรวจรู้แล้วเรื่องนี้
และเข้าไปดำเนินการกับเด็กกลุ่มนี้แล้วนะครับ

แล้วอย่างนี้เห็นยาเสพติดไประบาดในโรงเรียน
จากภาพนี้เป็นในโรงเรียนด้านหลังบริเวณโรงเรียนหรือ
เปล่าครับ คือคือจากภาพเนี่ย ผมไปตรวจสอบแล้วปรากฏว่าเป็น
เป็นห้องแถวครับเป็นห้องแถว ครับ เป็นห้องแถวข้างนอกครับ
นอกโรงเรียน นี้เราเรามีการขยายผลต่อไหมครับขยายผล
หาแหล่งที่มาของยาเสพติดไหมครับท่านผู้กำกับ ครับเป็น
เป็นเรื่องละเอียดอ่อนของของเด็กนักเรียนนะครับก็ก็ต้อง
ให้ให้ผ่านผ่านทาง ทางทางครูอาจารย์เป็นเป็นผู้เป็น
ผู้สอบถามแล้วก็ส่งรายละเอียดให้เราครับเรากำลังเดิน
การครับหัวหน้าชุดปสกำลังดำเนิน
ท่านก็บอกว่าพาไป อบรมบ่มนิสัยอะไรเรียบร้อย
นะฮะก็ฝากท่านเผื่อไปดูห้องถงห้องแถวด้วยเกิด
ขึ้นหลายที่นะคุณเดี๋ยวมาสอน ห้องแถวโรงแรมที่ ค่ะ
พักมีเด็กนักเรียนมาช่วงกลางวงกลางวันก็เปิดให้เข้ามาหมดเนี่ย
ต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาให้ด้วยนะคะ อืม